โดยเฉพาะเรื่องของข้าวอินซีกำลังได้ความต้องการ

ชาวบ้านที่บุรีรำจึงรวมตัวการผลิตข้าวอินซี
เพื่อตอบสนองตลาดติดตามจากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
โม้ข้าวร่อนข้าวและตำข้าวแบบโบราณของชุมชนสายยาว
แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์คุณภาพสูง
เป็นการแสดงให้เห็นกรรมวิธีการผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์หลากหลายสายพันธุ์
ทั้งข้าวหอมมะลิขาว ข้าวหอมมะลิแดง และข้าวไรซ์เบอร์รี่
ได้ข้าวที่มีศักยภาพส่งออกไปยังต่างประเทศ
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในท้องถิ่น
ตรงนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยไร่
ไร่หนึ่งก็ตกประมาณ หกร้อยกิโล หกร้อย
กิโลต่อต่อไร่ ผลผลิต
ปัจจุบันคนที่รักสุขภาพ
จะมองเห็นในเรื่องของข้าวที่ปลอดสาร
ซึ่ง ข้าวที่ปลอดสารซึ่งจะมีราคาแพงกว่าข้าวปกติของเรา
ซึ่งถ้าให้ พี่น้องประชาชนเนี่ย
จะมองเห็นในเรื่องของ สิ่งใดที่ราคาถูก
จะ กินเอามาบริโภคส่วนใหญ่
จากเป็นชุมชนเกษตรอินทรีย์ที่ประสบความสำเร็จแล้ว
ที่นี่ยังเป็นชุมชนต้นแบบท่องเที่ยววิถีเกษตรอีกด้วย
ระยะทางกว่า สาม กิโลเมตรนะคะ ของชุมชนสายยาว
ที่หลอมรวมได้ถึง ห้า ชุมชนด้วยกันค่ะ
และที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว
วิถีเกษตรที่ยาวที่สุดในโลกค่ะ
นอกจากนี้นะคะที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็ถือว่า
เป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์
ส่งออกนอกประเทศที่มีศักยภาพที่ดีค่ะ
การสัมผัสวิถีเกษตรพอเพียงอย่างการเผาถ่านทำน้ำส้มควันไม้

เริ่มจากการนำท่อนไม้ที่หาได้จากท้องถิ่น
จากนั้นก็นำไปเผาโดยไม่ให้อากาศถ่ายเท
และใช้กระบอกไม้ไผ่ที่มีความยาวพอสมควร
เจาะรูรับหยดน้ำที่ได้จากควันที่ออกมากระทบกับความเย็น

ที่ช่วยกำจัดแมลงตามแปลงพืชผักของชุมชน
อีกหนึ่งที่ที่ปลูกข้าวหอมมะลิเช่นกัน
คือชุมชนบ้านโคกเมืองอำเภอประโคนชัย
ที่เป็นแหล่งข้าวหอมมะลิอินซีดินภูเขาไฟ
เป็นข้าวปลูกบนพื้นที่ภูเขาไฟที่ดับแล้ว
ส่งผลให้ข้าวหอมมะลิของที่นี่
มีคุณภาพสู่ตลาดผู้บริโภค
ซึ่งทำให้วิสาหกิจชุมชนมีความเข้มแข็ง
ความต้องการเยอะนะคะความต้องการเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้
แนวโน้มของโลกสินค้าที่เป็นออร์แกนิก
หรือสินค้าที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพ
ก็เป็นเรื่องที่โลกต้องการอยู่แล้วนะคะ
นับเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญในการผลักดัน
ซึ่งสอดคล้องกับรายงานของกรมการค้าต่างประเทศ
ว่าปัจจุบันมูลค่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ทั่วโลก
รวมกันแล้วมากกว่า สอง ล้านล้านบาทต่อปี
และผลผลิตข้าวอินทรีย์ร้อยละ เก้าสิบหก ส่งออกไปต่างประเทศ
ซึ่งตลาดอันดับหนึ่งคือสหภาพยุโรป
รองลงมาคือญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และสิงคโปร์ตามลำดับ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน